คุณผู้ชมไปดูหนึ่งคลิปมีชาวบ้านที่อ่างทองเขาถ่ายแล้วก็ไปโพสต์ในโซเชียล
ถามว่าพฤติกรรมแบบนี้ของพระสงฆ์เนี่ยเหมาะสมหรือเปล่า
ทั้งยืนแล้วก็นั่งรอรับบินทบาทแล้วก็หลายรูปด้วย
ทำไมถึงไม่เดินบินทบาทเหมือนที่พระเขาทำกันแบบนั้น
เขาบอกว่ามันไม่เหมาะสมซะมั้งพฤติกรรมแบบนี้ก็เลยมาโพสต์ลงในโซเชียลนะคุณผู้ชมนะฮะ
ก็เป็นคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้แล้วก็โพสต์บอกว่าพระหลายรูปเลย
มีทั้งยืนทั้งนั่งรอรับบินทบาทนะครับตลาดสดเทศบาลสองตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
เป็นชาวบ้านเขาเห็นกันจนคุ้นตาเป็นประจำแต่ว่าเขาไม่พอใจ
บอกว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเอาซะเลย
ก็นำคลิปนี้ไปโพสต์ในกลุ่มไลน์
ชื่อว่าลายตาสับปะรดสพเมืองอ่างทอง
ก็มีคนเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากถึงพฤติกรรม

หลังบินทบาทเสร็จนะฮะพระแต่ละรูปนั้นจะเลือกสิ่งของที่ชาวบ้านไปใส่บาท
บางรูปก็มีลูกศิษย์นำสิ่งของกลับไปที่วัด
โดยเฉพาะมีพระรูปร่างทุ่มทวมรูปหนึ่ง
เขาบอกว่าจะใช้ย่ามสองใบ
มาใส่ของที่ประชาชนใส่บาทคัดเลือกแต่ของดีไป
ที่เหลือที่ไม่ดีเนี่ยจะวางไว้ให้กับคนอื่น
แล้วก็เดินไปรอรถจักรยานยนต์มารับ
นะแล้วก็ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะจะกลับวัดหรือเปล่าแต่พอขับรถตามไปอย่างที่เขาแอบถ่ายอยู่เนี่ยพระรูปนี้จอดรถที่ฝั่งตรงข้ามของวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
แล้วก็เดินบินทบาทไปตามถนนสายโพพญาท่าเรือ
แล้วก็เดินต่อไปตามสายอ่างทองอายุทยาระหว่างระหว่าง
ทางมีการรับบินทบาทตามบ้านเรือนด้วยไปจนถึงหน้าสำนักงานที่ดิน
โดยโทรศัพท์เรียกรถจักรยานยนต์รับจ้างรับอีกเป็นทอดๆเพื่อ
วัดแห่งหนึ่งที่อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ระยะทางจากตลาดไปถึงวัดสุดท้ายที่เข้าไปเนี่ยสิบห้ากิโลด้วยกันนะฮะ
ชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าเอ๊จากการสังเกตพระที่ไปบินทบาทแล้วเนี่ย
มันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะฮะทำให้เสื่อมเสียหรือเปล่า
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบกันหน่อย
ชาวบ้านก็เป็นห่วงนะแต่ก็เคยแจ้งไปแล้วหลายหน่วยงาน
แต่ก็ยังไม่มีใครเข้าไปตรวจสอบเลย

มาใส่ผ้าเหลืองมาทำให้เสื่อมเสีย
เพราะไม่อยากให้พระไปยืนไปนั่งรอรับบินทบาทแบบนี้

ก็อยากจะให้ตรวจสอบกันหน่อยแล้วกันนะครับ